เตรียมกันแล้วเตรียมที่จะสนุกสนานสาดน้ำเฮฮากัน
ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะสงกราน
แต่ว่าในช่วงนี้ก็มีบางที่บางจังหวัดที่เขาเริ่มจัดงานกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมกันหน่อยครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับขบวนนางรำออกท่าทาง
ประกอบเสียงดนตรีทำนองเพลงพื้นบ้านอีสานอย่างสวยงามและพร้อมเพลียงนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานของชาวบ้านในอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ
และพี่น้องจากประเทศลาวในเมืองบ่อแต้นแขวงชัยบุรีนะครับ
ที่ร่วมกันจัดงานประเพณีสงกรานไทยลาวหุ่งเครื่อง
บริเวณลานอเนกประสงค์ริมน้ำเหืองไทยลาวบ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้ว
โดยมีตัวแทนภาครัฐทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวนะครับร่วมเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
ภายในงานครับมีขบวนแห่ต้นดอกไม้เล็กจากทุกตำบลของอำเภอนาแห้ว
และส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุ
การประกวดนางสงกรานการแสดงวัฒนธรรมของอำเภอนาแห้ว
และเมืองบ่อแตนจากประเทศลาวนะครับ ก็สนุกสนานเฮฮากันเลยทีเดียวครับ ค่ะ
ไปกันอีกที่หนึ่ง ที่ตลาดน้ำอโยธยา ที่ไหนคะ
และปางช้างอยุธยาตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นางสมทรงพันเจริญวรกุล
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เป็นประธานเปิดงานมหัศจรรย์วันสงครานตามรอยวิถีไทย
โดยมีผู้บริหารตลาดน้ำและปางช้างอยุธยา
และพนักงานได้แต่งกายชุดไทยมาร่วมกิจกรรมนะครับ
งานนั้นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้
ที่เห็นอยู่นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ภายในงานวันนี้เนี่ย ทางปางช้างอายุทยาก็ได้
นำช้างแสนรู้สามเชือกนะครับเพ้นสีอย่างสวยงาม
สนุกสนานเลยทีเดียวโดยมีนักแสดงจากตลาดน้ำอยุธยาแต่ง
ชุดไทยทั้งนักรบไทยนักรบพม่าและที่ฮือฮาที่สุดเขาบอกว่า
มีแต่งกายเป็นผีแม่นาคพระขนงด้วยนะ
มาร่วมเล่นน้ำกับช้างในครั้งนี้
นี่หรือเปล่ากำลังอาบน้ำไม่ใช่

ต้องยื่นมือยาวนะถึงจะเป็นแม่นาคของจริง

น่ากลัวนะเป็นบรรยากาศที่น่ารักสนุกสนานแล้วก็เห็นแล้วเย็นชื่นใจจริง
ดิฉันเคยไปเล่นสงกรานอายุทยาที่พเนียดค่ะ

เขาก็จะพ่นน้ำใส่เราแบบนี้สนุกสนานมาก
รู้สึกว่าเปียกไงคะไม่น่าถามรู้สึกหนาวยืนอยู่นาน
เออน่าไปที่อายุทยาไปที่เชียงใหม่กันต่อ
ครับผมที่เชียงใหม่นะครับประชาชนต่างเดินทางมาทำบุญ
ก่อพระเจดีไซน์และถวายตุงชัยมงคล
ตุงไส้หมูแล้วก็ตุงสิบสองราศี
ตามประเพณีล้านนาในล้านนาในอดีตนะครับที่วัดเจ็ดลินกลางเมืองเชียงใหม่
ที่สร้างพระเจดีสุดเศร้านะครับทำจากทรายสูงที่สุดในประเทศ
นะครับสิบห้าเมตรเลยทีเดียว สูงไม่สูงก็สูงขนาดเนี้ยสิบห้า เมตรนะครับตามความเชื่อของชาวล้านนาที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ โอ้

นายภัยรัฐลิ่มสกุลนายอำเภอสามโคก
ได้เปิดงานสงกรานในโครงการ
เสริมสร้างอัตลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวประเพณี
และวัฒนธรรมอำเภอสามโคกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
จัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับไปจนถึงวันพรุ่งนี้
เลยครับบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสามโคก
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและแสดงเอกลักษณ์
ความเป็นมอนในชุมชนสามโคกริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็มานำเสนอเพื่อจูงใจนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นอัตลักษณ์ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี
วิถีชีวิตอาหารโดยเฉพาะข้าวแช่ชาวมอน

นี่เขาเรียกว่าตีก๊อฟ
โดยใช้มะเขือยาวใช่ไหม

คือถ้าเกิดใครเขี่ยมะนาวไปได้
ตามทางที่เขากำหนดไว้แล้วไกลที่สุดเนี่ยชนะ

แข่งกันเป็นมัมหมี่ ดูท่าแต่ละท่านซะก่อน
แต่ท่าทางไม่ค่อยเหมือนมะหมี่เท่าไหร่

โอ้โหนี่ไงต้องแต่งชุดแบบนี้แหละ
ใช่ก็แข่งกันสนุกสนานมีเด็กน้องหนูด้วย

นี่ก็ต้องแจกรางวัลกันหน่อยนะครับ